เรามาดูความคืบหน้าเรื่องของคดีแพรวาเก้าศพกันหน่อยนะฮะ

เขาเป็นแพรวาเทพหัสดินณอายุทยา

ถูกต้องมันก็ร้อนไปถึงต้นราชสกุลที่บอกว่า
มันทำให้วงตระกูลเขาก็เสื่อมเสีย
ชื่อเสียงคนก็สื่อไปถึงต้นตระกูลเขา
ทำให้แบบไม่สบายใจต้องรวมตัวกัน

ครัวทุกคนไม่ได้รวย

มีอาชีพค้าขายด้วยซ้ำถูกต้องหาเช้ากินค่ำนะฮะ

มีเงินมีทองแต่ไม่ยอมช่วยกันชดใช้ให้กับผู้

ทนายความประจำราชสกุลเทพหัสดินณอายุทยา
เกิดขึ้นเมื่อเก้าเกือบเก้าปีก่อน
เป็นอุบัติเหตุที่แพรวาซึ่งเป็นสมาชิก
หนึ่งในสมาชิกราชสกุล

ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะออกมาขอโทษสังคมออกมากราบขออภัยจากใจและขอขมาทุกคน
ที่เกี่ยวข้องจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นตลอดมาไม่เคยลืมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะผลักดันให้ครอบครัวแพรวาตอนนี้
ซึ่งเปลี่ยนเป็นระวินพิรมอรุณวงศ์เนี่ย
ปฏิบัติตามกระบวนการของกฎหมายไม่ใช่หนีไปไหนนะฮะ
และพวกเขาเองก็ติดตามข่าวตลอดขอโทษสังคมกับสิ่งที่เกิดขึ้น
นะฮะแล้วก็แน่นอนอย่างที่เขาออกมาบอกเมื่อวานนี้ว่า
จริงแล้วเนี่ยอยากให้แยกเรื่องที่มันเกิดขึ้นว่าจริงแล้วมันคือเรื่องส่วนตัวของแพรวา
แยกออกจากกันกับราชสกุลซึ่งราชสกุลนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
นะฮะเรื่องที่สองอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเช็คอันนี้
ราชสกุลเขาได้รวบรวมเงินมาห้าแสนบาทเป็นความตั้งใจของทุกคนในราชสกุล
แต่อยากช่วยมอบเงินนี้ให้กับครอบครัวผู้เสียหายเป็นกองทุนในการใช้จ่ายติดตามเรื่องของคดี
หรือเดินทางไปร้องเรียนต่างตามขั้นตอนของกระบวนการกระบวนการ

ก็คือทางด้านของแพรวาพ่อแม่แพรวา
ต้องชดใช้ให้กับผู้เสียหายตามคำสั่งของศาล

เพราะตอนนี้ทำเช็คเงินสดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้เนี่ยนะได้เคยบอกให้แพรวาออกมาขอโทษสังคมแล้ว
แต่ว่าคงเป็นเพราะว่าไม่พร้อมทั้งเรื่องของสภาพจิตใจ

ก็เลยถือโอกาสนี้บอกผ่านสื่อแล้วกันว่า
ถ้าแพรวาดูอยู่อันนี้ครอบครัวบอกราชสกุลฝากบอก
ถ้าแพรวาดูอยู่ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วย
คนนี้คนที่ผมขาวเนี่ยนะ
ก็คือนายสุชัยเทพหัสดินณอายุทยา

รับตามตรงเลยว่าราชสกุลเองก็ไม่ได้รวยทุกคนนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้ยืนข้างผู้เสียหาย
ตอนนี้ขอยืนข้างผู้เสียหาย

พยายามให้ครอบครัวของแพรวาเนี่ยชดใช้ทั้งหมดตามกฎหมายด้วยนะครับ
อีกคนนึงที่เขาอยากบอกว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคืออดีตสามีของแพรวา
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเขาเลิกรากับแพรวาไปสี่ปีแล้ว
คือแต่งงานกันได้แค่ประมาณปีเดียวเองนะคะแล้วก็ด้วยเหตุผลส่วนตัวก็เลยเลิกรากันไป
ตอนที่แต่งงานกันคดียังไม่สิ้นสุดคือสารยังไม่ได้ตัดสิน
แล้วเขาก็เลิกกันก่อนที่สารจะตัดสินด้วยซ้ำ
แล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้อำนาจหน้าที่ตอนนั้น
ตำแหน่งกรรมาธิกรรมธิการอะไรเขาไม่ได้ใช้ตรงนั้นเข้าไปช่วย
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น
เพราะฉะนั้นขอร้องอย่าโยงเขาเข้าไปเกี่ยวข้อง
โยงครอบครัวแล้วก็อาชีพหน้าที่การงานเขาไปเกี่ยวข้อง
แล้วเขาก็ฝากมาบอกด้วยว่าสำหรับกรณีที่เขาพูดกันว่า
แพรวาเป็นซึมเศร้าจริงไหมเขาบอกว่าก็เป็นจริงจริง

เขาก็พยายามดูแลความรู้สึกดูแลสภาพจิตใจอย่างเต็มที่
แต่ด้วยสาเหตุส่วนตัวเข้ากันไม่ได้หรืออะไรก็แล้ว
แต่ทำให้เขาหย่าร้างกันไปแต่งกันได้ประมาณปีเดียวเองค่ะ

ดูความเคลื่อนไหวของครอบครัวของแพรวากันหน่อย
พ่อของแพรวาก็มีการส่งโฉนดที่ดินที่ปรานบุรีนะฮะ
ไร่สามสิบกว่าฉบับมูลค่ากว่าห้าสิบล้าน
แล้วก็โฉนดที่หมู่บ้านที่เมืองทองนะ
ก็มีสามฉบับสามร้อยตารางวามูลค่าห้าสิบห้าล้านบาทนะฮะ
มาให้กับคุณหนุ่มกัญชัยกำเนิดพลอยเนี่ยคุณหนุ่มก็โชว์ให้ดู
พร้อมเปิดใจถึงแนวทางที่จะรับผิดชอบก็คือว่า
ต้องการจะขายใครอยากซื้อซื้อไปหน่อย
ต้องการจะเอาเงินทั้งหมดมาชดใช้ผู้เสียหายให้ได้นะฮะ
ทางด้านของนางรัฐดาวันเทพหัสดินณอายุทยา
แน่นอนคุณแม่ของแพรวาก็กล่าวผ่านรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกัญชัยเหมือนกัน
บอกว่าอยากแสดงความจริงใจให้เห็นนะ
เขามีทรัพย์สินอยู่พร้อมจะขายเพราะเงินสดที่มีมันไม่พอจะชดใช้
ขอโทษขอโทษที่หาเงินสดไม่ทันยืนยันไม่ได้บิดพริ้วใด
ฝากขายที่ดินผ่านทางรายการของคุณหนุ่มด้วยนะเขาบอกไป
เราช่วยประกาศอีกทีเขาต้องการจะขายที่
ถ้ามีเศรษฐีคนไหนพอจะมีเงินหรือใครอยากจะซื้อที่ซื้อบ้านของเขาช่วยกันหน่อยเถอะ
เขาอยากขายแล้วเอาเงินมาชดใช้ให้กับผู้เสียหายทั้งหมดที่บาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็

จากนี้ฝากไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคนใหม่
ขอให้ช่วยอนุมัติกองทุนเป็นเงินกองทุนยุติธรรมแทนไปก่อนนะ
พอขายทรัพย์สินได้จะเอาเงินไปชดใช้คืนให้ทั้งหมด

ขอร้องนะบรรดาชาวเน็ต
เขาบอกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเป็นความผิดส่วนตัวของครอบครัวของฉัน

ราชสกุลทุกคนไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

และขออภัยราชสกุลด้วยนะที่ต้องมัวหมองทั้งๆที่ไม่ได้ร่วมทำผิดด้วย
ซึ่งทางด้านของกระทรวงยุติธรรมก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเหมือนกันนะคะ
นายธวัชชัยไทยเขียวรองประหลัดกระทรวงยุติธรรมเขาก็บอกว่า
จริงแล้วเนี่ยที่แม่ของนางสาวแพรวาบอกว่าถ้าเป็นไปได้ยุติธรรมจ่ายเงินให้ก่อนได้ไหม
แล้วเขาเอาโฉนดไปวางไว้ให้เลยเขาขายได้เงินสดเมื่อไหร่จะเอาไปใช้คืน

กระทรวงยุติธรรมบอกว่าใจอยากจะทำให้แบบนั้นนะแต่ทำให้ไม่ได้จริง
ถ้าตามระเบียบข้อบังคับแล้วแต่ว่ามีสามแนวทางที่จะเป็นโซ่กลางช่วยเหลือได้ก็คือหนึ่ง
ครอบครัวของแพรวาเนี่ยเอาโฉนดที่ดินมาไว้ที่กระทรวงยุติธรรมได้
ผู้เสียหายจะได้มีความอุ่นใจว่าไม่โดนเบี้ยว
จะมีการประสานสถาบันการเงินที่ทำธุรกรรมกับกระทรวงยุติธรรมเพื่อทำเรื่องกู้เงิน
ซึ่งมีความโปร่งใสในการนำทรัพย์สินขายทอดตลาด

คาดว่าถ้าดำเนินการเรื่องนี้ทั้งสามเรื่องได้
หก เดือนน่าจะมีเงินมาชดเชยให้กับผู้เสียหายได้ครบ
ซึ่งทางด้านของรองโฆษกระทรวงยุติธรรมก็บอกด้วยนะคะว่า
เป็นเหมือนประตูแสงสว่างให้กับครอบครัว

แล้วก็ผู้ที่สูญเสียจากเหตุการณ์ครั้งนี้

แล้วก็หวังว่าครอบครัวแล้วก็ญาติของเหยื่อเนี่ย

แต่คุณผู้ชมก็ส่งมาว่ามันช้าไปหรือเปล่า
จะเก้าปีแล้ว ทำไมเพิ่งจะมาคิดขายที่ขายบ้านตอนนี้ นั่นสิ
แล้วช่วงที่ผ่านมาตลอดเก้าปี ทำอะไรอยู่ ทำอะไร
เอาล่ะก็ถอดบทเรียนสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
เยาวชนน้องหนูเนี่ยเวลาจะไปขับรถขับรา

ถูกต้องก่อนซื้อรถให้ลูกดูอายุลูกด้วยนะคะ